พาไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่จังหวัดชนบุรี
คุณผู้ชมมีคุณยายคนหนึ่งอายุแปดสิบเอ็ดปี
ตากผ้าอยู่ทีละตัวทีละตัว
ก้มไปเห็นเอ๊ะเหมือนจะเป็นงู

เอาไม้ไปเขียดูเอ้างูจริง
คุณยายตกใจวิ่งเข้าบ้านแทบไม่ทัน
มันเป็นป่ามันลกหน่อยอะไรแบบนี้นะ

ก็เลยต้องโทรแจ้งกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชา
จังหวัดชนบุรีกับชาวบ้านอีกสี่คนไปช่วยกัน
ที่เห็นคือดึงหางงูออกมานะครับ
มันยากลำบากแหละเพราะว่าลำตัวมันติดอยู่ใน

มันอยู่ในโพรงดินข้างรั้วบ้าน

หลังจากที่ได้รับแจ้งว่ามีงู

ก็เข้าไปกันที่ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชา
นี่ผู้ชายสามคนร่างใหญ่ดึง

หลังจากพยายามกันอยู่สักประมาณยี่สิบนาที
เจ้าหน้าที่กับชาวบ้านก็ช่วยกันสุดท้ายอะดึงออกมาได้สำเร็จนี่
ออกมาแล้วครับวัดกันได้ตั้งห้าเมตรทีเดียว
แล้วก็ไปถามคุณยายคนที่เจอคุณยายสวนครับคุณยายสวนอายุแปดสิบเอ็ดปี
ยายว่ายังไงยายเจ้าของบ้านยังคงตกใจอยู่นี่นี่คุณยาย
บอกว่าโอ้ยยายเนี่ยนะกำลังเอาผ้าไปตากตรงราวตากผ้าตรงนั้นครับ
ระหว่างนั้นเห็นผะสายตาไปเห็นเอ๊ะมันงูหรือเปล่า
เห็นลายลายเออลายตาก็ไม่ค่อยดีก็แก่แล้วอะนะแปดสิบเอ็ดปี
คิดว่างูปลอมหรือเปล่าก็ไม่รู้ใครเอาไปแกล้งอะไรอย่างนี้นะเนี่ย
อ้าวไหนมันขยับได้ล่ะก็คืองูจริงก็หนีแทบไม่ทันนะฮะ
แล้วก็ไปเรียกเพื่อนบ้านเรียกกู้ภัยมาช่วยกัน
ทีนี้หลังจากจับงูได้แล้วนะฮะ
กู้ภัยกับชาวบ้านก็ช่วยกันเอาใส่กระสอบปุ๋ย

ไม่รู้ไปปล่อยตรงไหนมันจะเลื้อยกลับมาอีกเปล่าก็ไม่ทราบ
งูมันก็คงงอะก็อยู่ของมันดีจะลากออกไปไหน

เลยเหรอแต่งูยาวเท่าไหร่นะห้าเมตรเหรอ?